ว่าเขานั่งแท็กซี่แล้วก็ลืมโทรศัพท์มือถือไว้ในรถแท็กซี่
เขาก็พยายามโทรเข้าไปหลายครั้งเลย
สุดท้ายคนขับรถแท็กซี่ก็รับสาย
แล้วก็บอกว่าโอ๊ยขับไปไกลแล้วอยู่พระรามสองแล้ว

ซี่บอกว่าไม่เอาไปคืนหรอกไม่ใช่ขี้ฆ่า

แล้วเธอก็บอกว่าโทรไปอีกหลายครั้งมากเป็นแบบสามสิบกว่าครั้ง

ซี่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปคืนที่จุดเดิม
แต่ว่าจะไม่ไปพบตำรวจนะ
จะไม่ไปหาไปสอนอตำรวจไปพบตำรวจที่สถานีตำรวจไม่ไป

พอแท็กซี่มาเธอก็ไปเคาะที่กระจกหลังรถแท็กซี่
ว่าไปพบตำรวจต้องไปคุยกับตำรวจเรื่องนี้
แท็กซี่ก็เลยขับแบบหนีไปเลย
แต่เธอก็เอามือจับไว้ที่ประตูเธอโดนลากไปเป็นสิบเมตร

คือเมื่อวานนี้เนี่ยเราตามให้สองมุมด้วย
คือทางแท็กซี่เนี่ยเขาบอกว่าอีกมุมหนึ่งเลยนะ

ที่เขาพูดไปว่าไม่ใช่ขี้ฆ่าไม่เอาไปคืนเลยเนี่ย
คือเขาก็รู้สึกมีอารมณ์โมโห
เพราะว่าผู้เสียหายทั้งสองคนที่บอกว่าเขาเอาโทรศัพท์ไปเนี่ย

ขึ้นมาบนรถกันทั้งคู่แล้วทะเลาะกัน
ทะเลาะกันเขาก็เห็นว่าทะเลาะกันไม่เลิกสักทีนึง
แล้วสองคนนี้ที่เป็นแฟนกันเนี่ยก็ลงจากรถไป
เขาก็เห็นไม่กลับขึ้นมาสักทีเขาก็ขับรถออกไป

ผู้โดยสารบอกว่ามีโทรศัพท์มือถือตกอยู่ในรถ

จนไปเจอกันที่สพกระทุ่มแบน
ฝั่งของผู้เสียหายผู้หญิงเนี่ยบอกว่า
แฟนเป็นคนไปเอาโทรศัพท์ที่รถแท็กซี่
พอได้มาแล้วเธอก็รู้สึกว่าติดใจที่แท็กซี่ใช้วาจาไม่ดี
เดินไปเคาะที่กระจกรถข้างหลังที่มีผู้โดยสารนั่งอยู่
เพื่อจะบอกผู้โดยสารว่าอย่าไปขึ้นเลย
รถแท็กซี่คันนี้นิสัยไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้
แล้วมือยังจับที่ประตูรถอยู่ ใช่แล้วรถก็ไปเลย
แล้วรถกระชากออกไปเลยเธอเลยล้ม ค่ะ
แต่แท็กซี่บอกว่าไม่ใช่ คืนโทรศัพท์เสร็จที่สถานีตำรวจเนี่ย
เขาขับรถออกไปแล้ว แต่ คู่นี้ขับรถตามเขามา
แล้วมาดักรถเขา แล้วก็เดินลงมาแล้วมาโวยวาย
มาต่อว่ามาบอกให้ผู้โดยสารที่เขารับมาห้าคนตอนนั้นน่ะ
บอกว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ เขาก็เลยขับรถออก แล้วล้มลงไปเอง
เขาก็ไปกับแฟนนุ่มจริงจริงนะตอนจังหวะสุดท้ายเนี่ย
ที่รอให้รถแท็กซี่เอาโทรศัพท์มือถือมาคืน
พอรถแท็กซี่มาถึงเคาะกระจกฝั่งซ้ายช่วงเบาะหลัง
แล้วก็บอกว่าให้ลงมาคุยกันที่สถานีตำรวจ
แต่คนขับกลับเร่งเครื่องออกไป เร่งเครื่องออกไปแบบทันทีเลยอะ
ทั้งทั้งที่มือเธอจับอยู่ที่ประตูรถเธอก็เลยถูกลากไปตามถนนเพราะมือเกาะอยู่อย่างนั้น
เธอก็เลยไปแจ้งความคนขับรถเนี่ยกลับมาเรียกร้องค่าเสียหาย
ที่เธอไปเคาะกระจกรถแล้วก็เรียกพักพวกมาด้วย
แล้วผู้หญิงคนนี้คนที่เขาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเขากลัวจะถูกตามมาทำร้าย
เพราะว่าได้ยินคำพูดจากฝั่งคนขับรถแท็กซี่พูดเอาไว้ว่า
ถ้ามีปืนกูยิงมึงไปแล้วแบบนี้ค่ะ
ตำรวจก็บอกว่าเขาแค่พูดอย่าเพิ่งไปกลัวอะไรเหตุการณ์มันยังไม่เกิด
ก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องนี้มันเป็นสองมุม
ฝั่งแท็กซี่เขาบอกแบบนึงฝั่งผู้เสียหายที่เขาบอกว่าเขาถูกลากไปเขาบอกอีกแบบนึง
เนี่ยค่ะก็เป็นแผลที่เธอบอกว่าเธอถูกลากไปนะนางสาวพัฒนันพัฒนาวิริยากูล
เขาบอกว่าถูกลากไปเป็นสิบเมตรเพราะว่ามีปัญหากับแท็กซี่เรื่องลืมโทรศัพท์มือถืออย่างที่เล่าไปนี่แหละ
คนขับรถแท็กซี่ชื่อว่านายเทิดเกียรติคงดีเธอบอกว่านายเทิดเกียรติเนี่ยมีเจตนาที่จะชิงทรัพย์ก็คือจะเอาโทรศัพท์มือถือของเธอไป
เพราะว่าบ่ายเบี่ยงเรื่องของการรับสายโทรศัพท์แล้วก็ไม่ยอมนำโทรศัพท์มาคืน
จนสุดท้ายเนี่ยก็มีเหตุการณ์อย่างนี้อย่างที่เล่าไปนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็เลยนำมาซึ่งการนัดเจรจาเพื่อไกล่เกลี่ยกันระหว่างตัวผู้หญิงคนนี้กับคนขับรถแท็กซี่
เพราะว่าข้อมูลอย่างที่บอกอย่างที่เราสองคนเล่าไปคือมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ
โทรศัพท์เนี่ยได้คืนนะ ปัญหาของคู่นี้คือเรื่อง การใช้วาจาไม่ดีต่อกันและฝ่ายผู้หญิงบอกว่าถูกกระชากตอนจับประตูรถแล้วเธอ บาดเจ็บ ค่ะ อืม ค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทสมชายเต็มเปี่ยมรองผู้กำกับการสอบสวนสพกระทุ่มแบน
แล้วก็มีสื่อมวลชนเป็นสักขีพยานด้วยนะคะในการไกล่เกลี่ยกันตำรวจบอกเลยว่าโอ้โหยากจังเลยอะ
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมรับว่าผิด
ต่างฝ่ายต่างก็มีเรื่องเล่าในมุมของตัวเองนึกออกไหมอย่างที่เราสองคนเล่าไปมันก็ต่างกันสองมุม
พันธุ์ตำรวจโทสมชายก็เลยบอกว่าอะใจเย็นลดอารมณ์ลงมาก่อนคุยกันก่อน
สุดท้ายเนี่ยตัวผู้หญิงก็คือนางสาวพัทรนันก็เลยบอกว่าอะ ขอโทษแล้วกันขอโทษก่อนนะคะ
ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาฐานที่เรียกรถแท็กซี่แล้วก็ไม่ได้ใช้บริการ
ส่วนตัวคนขับรถแท็กซี่นายเทิดเกียรติก็บอกว่าพอได้ยินคำขอโทษแล้วเนี่ย
ก็จะขอโทษกลับเหมือนกันก็เลยต่างฝ่ายต่างขอโทษกัน
ตัวคนขับรถแท็กซี่ก็ขอโทษที่ใช้อารมณ์แล้วก็พูดหยาบคายใส่จนเรื่องราวมันบานปลายค่ะ
คำพูดมันอาจจะบิดกันนิดเดียวอาจจะฟังทางนี้ฟังอย่างนี้ทางนี้ได้ยินเป็นอย่างนี้ ครับ ใช่ เพราะฉะนั้นการพูดสวนกันไปสวนกันมาเนี่ยมันจะทำให้สื่อออกมาไม่ดี เออผมก็ผมก็คือโอเคผม ผมอะ พร้อมที่จะยินดีให้มันจบอะคือคือ น้องรับได้ไหมถ้าพี่เขามาขอโทษ คำพูด
คือผมว่าโอเคเราเราไม่ต้องมาเท้าฟาร์มอะไรกันแล้วนะฮะก็คือต่างคนต่างทำมาหากิน ผมก็พร้อมที่จะขอโทษ นะครับเอาเรื่องที่ผ่านมา
ก็จบลงด้วยการขอโทษนะคะต่างฝ่ายต่างขอโทษซึ่งกันและกัน
แล้วก็ตกลงกันว่าจะไม่มีการดำเนินคดีอะไรกันทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมิ่นประมาทที่มีการพาดพิงกันในโลกออนไลน์ก็จะไม่มีการฟ้องร้องกัน แต่ฝั่งของนายเทิดเกียรติคนขับรถแท็กซี่ก็ขอร้องฝั่งนางสาวภัทรนันท์ว่าครับ
ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เพราะว่าตัวเองจะได้กลับไปขับแท็กซี่ได้ตามปกติ
จะได้ไม่ตกเป็นจำเลยของสังคมที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมิจฉาชีพ
ตั้งใจจะชิงทรัพย์ชิงโทรศัพท์มือถือของผู้โดยสาร
ลืมเอาไว้ในรถก็บอกว่าลบเถอะ
นางสาวพัทรนันก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวจะลบโพสต์ให้
แล้วก็จะไม่มีการกล่าวอ้างหรือโพสต์อะไรจากนี้อีกต่อไปแล้ว
ทั้งคู่ก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อให้จบเรื่องจบราวทั้งหมดแล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับ
โดยไม่มีใครติดใจอะไร
พอเจรจากลายเกลี่ยกันจบนะคะที่สพกระทุ่มแบน
ทางนายสมชัยราชแก้วหัวหน้าฝ่ายตรวจการขนส่ง
ก็เรียกตัวนายเทิดเกียจคนขับรถแท็กซี่ไปสอบสวนข้อที่จริงเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็ต้องมีการเปรียบเทียบปรับค่ะ
บาทข้อหาก็คือแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ
และเจ้าของรถในข้อหาไม่ส่งประวัติไปที่กรมการขนส่งด้วยนะคะ
เจ้าของรถแท็กซี่ก็ถูกปรับ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ต้องไปอบรมสามชั่วโมง
พอไปตรวจสอบประวัติคนขับรถแท็กซี่คันนี้นายเทิดเกียจคนนี้
ก็ไม่มีประวัติการถูกร้องเรียนอะไรมาก่อนนะคะ
เทิดเกียจเองก็ยอมรับข้อหาต่างเหล่านี้
แล้วก็ยอมจ่ายค่าปรับเรียบร้อยแล้ว ครับ
อย่างน้อยก็ทำให้เห็นว่าแค่ขอโทษกันนะเนาะ